คุณผู้ชมค่ะข่าวแรกก็เริ่มกันที่เรื่องของความศรัทธานะคะ
เรื่องของความศรัทธาเนี่ยหลายคนก็มีอยู่ในหัวจิตหัวใจเนาะ

เมื่อวานนี้ตอนบ่ายก็ถือเลิกงามยามดี

ซึ่งในพิธีนี้คุณผู้ชมสังเกตดีนะ
มันเกิดปฏิหารกับเก่งทัชยะเกิดขึ้นด้วย
ไปดูบรรยากาศที่วัดราชธาธรรมกันก่อน

ไปด้วยแรงศรัทธาแล้วก็ความเป็นมงคลค่ะ
กับพิธีบวงสวงองค์ปู่ท้าเวสสุวรรณ

และที่พลาดไม่ได้ก็เป็นเรื่องของตัวเลขค่ะ
ทอปัดทอใจบันเทิงไทยรัฐของเรา
พาไปส่องเลขมงคลแบบจุกไปเลย
ทั้งเลขทูบคุณผู้ชมดูนะ

หรือว่าจะเป็นเลขขันน้ำมนต์ของพราม
ทำพิธีบวงสวงเห็นชัดไปเลยคุณผู้ชมค่ะ
ห้าแปดสาม แล้ว

เลขสาราเนี่ยที่อยู่หลังองค์ปู่ ท้าวเว สสุวรรณ เห็นไหม เก้าห้า
คุณผู้ชมอย่าหาว่าอย่างนั้นอย่างนี้
ที่ไล่มาเนี่ยมันเป็นเรื่องบังเอิญจริง
สาลาก็เลขเก้าห้ามีเลขห้าด้วย
พศสองห้าสองเก้าอีก

นี่คุณกำลังสะกดจิตดิฉันอยู่หรือเปล่า
ไม่ใช่เล่าสู่กันฟังว่าเป็นเรื่องความบังเอิญ

เออมันมีความคล้ายกันอยู่เลขห้ากับเลขเก้านะคะ

ยังพูดถึงปฏิหารที่เกิดขึ้นระหว่างการทำพิธีด้วย
เขาเนี่ยสัมผัสถึงอะไรเดี๋ยวไปฟังเก่งเล่ากันค่ะ
มีแสงออกมาจากท่านเป็นแสงแบบระยิบระยับเลยนะครับ
ทำให้เราเชื่อมั่นมั่นใจว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยถูกต้องแล้ว
ก็ลองตีกันดูนะครับผมชัดสักขนาดนี้

เขาก็ทำพิธีของเขาเขาไม่ได้มานั่งแบบหยดอะ

ศรัทธาส่วนหนึ่งที่สำคัญ

เราจะต้องขยันทำมาหากิน
ศรัทธาก็ส่วนหนึ่งที่สำคัญอย่างอมืองอเท้า
ทำมาหากินคุณผู้ชมค่ะอันนี้มันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลจริง

ที่จะบอกชีวิตคนเราไม่ได้มีแค่วันที่หนึ่งกับวันที่สิบหก
เออมันยังมีทุกวันให้ต้องใช้ชีวิต

มันมีทั้งก่อนและหลังอีกจะทำกันยังไงถ้ารอสองวันนี้

ว่างั้นว่างี้คุณผู้ชมค่ะเก่งเนี่ยมูจนปังนะ
ตอนนี้ค่ะงานแน่นธุรกิจเยอะเลย

จอไปดีลงานกับวงการเพลงที่ลาวด้วย
ตอนนี้ค่ะถอยรถหรูป้ายแดงคันนี้
เราก็เล่าให้ฟังเฉย สี่หกเจ็ดสี่ เอาล่ะทะเบียนรถบอกเลย โอเค เร็วมาก

ของขวัญปีใหม่แล้วของขวัญวันเกิดล่วงหน้าค่ะ
ปังไม่ไหวไปฟังเก่งจ้ะ

เพราะว่าผมขนของเยอะ

ยังครับ ยัง ครับ น้ำพักน้ำแรงครับอย่ามองว่าเป็นเรื่องแบบ น้ำพักน้ำ แรง
อวดรู้หรืออะไรเลยครับสำหรับเก่งคือมันช่วยงานเก่งจริง สี่หกสี่เจ็ดค่ะ อะนั่นแหละค่ะ คุณผู้ชมค่ะก็ลองดูแล้วกันนะคะ
เอาเป็นไอเดียแบบว่าขำ อืมค่ะ